นอกจากเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่เก็บขยงขยะกันแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งภารกิจของจิตอาสาก็คือ
ไปเอาท่อที่เขาไว้ใช้ทำทางเบี่ยงน้ำหรือว่าบายพาส
ออกจากที่ข้างบนถ้ำผาหมี
คือตอนนั้นต้องบอกว่าการเอาน้ำออกจากถ้ำ
มีทั้งการใช้ปั๊มสูบน้ำโดยตรงจากถ้ำ
มีทั้งการขุดเจาะน้ำบาดานคือเอาน้ำใต้ดินออกไปข้างนอก
และอีกทางหนึ่งก็คือการเบี่ยงทางน้ำหรือว่าบายพาสน้ำ
ซึ่งต้องทำจากข้างบนบนถ้ำนะคะ
เพราะว่ารักษณะถ้ำมันเป็นแอ่งแบบนี้น้ำมันก็ไหลลงมา
เขาก็ต้องเบี่ยงทุกทางแล้วค่ะเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปในถ้ำ
แต่ตอนนี้ภารกิจทุกอย่างสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้น
ก็จะต้องเอาทางเบี่ยงเหล่านี้ออกไป
เพื่อให้วัฒจักรแล้วก็เรียกว่าระบบนิเวศของน้ำเนี่ย
มันไหลลงไปตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันนะคะ
ซึ่งทางจิตอาสาเนี่ยเขาก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนดอยผาหมีล่ะค่ะ

รถเนี่ยมันไปได้ถึงจุดหนึ่งจากนั้นก็นี่เลยค่ะ
ลงเดินกันขึ้นไปเลยนะคะ
ไปที่ลำทานห้วยน้ำดั้น
คือตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำฝ่ายกั้นลำทานเอาไว้

ที่ได้รับการสนับสนุนจากปตทแล้วก็เชฟรอน
ต่อเป็นสายรวมเจ็ดสายด้วยความยาวทั้งหมดสี่ร้อยเมตร
จุดนี้ไปอีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะเป็นลักษณะของโขดหินลำทาน
เจ้าหน้าที่ไปสำรวจก็พบว่าจากปกติ
น้ำที่ไหลผ่านบริเวณฝ่ายที่ทำไว้วันละสองหมื่นห้าพันคิวเนี่ย
พอผ่านโขดหินตรงนี้ไปมันจะเหลือแค่ เจ็ดพัน คิวต่อวันเท่านั้น

นั่นหมายความว่าน้ำอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน คิวหายลงไปใต้ดินค่ะ
ก็คาดว่าจะเป็นน้ำที่ไหลเข้าไปในถ้ำหลวงนี่แหละ
ก็เลยเอาท่อมาต่อจากฝ่ายเพื่อที่จะให้ไหลข้ามช่วงโขดหินนี้ไป
นี่คือการทำบายพาสหรือว่าเบี่ยงทางน้ำ
ให้น้ำมันไหลเติมลงไปในถ้ำนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าภารกิจนี้ทำได้สำเร็จ
เพราะต่อให้ฝนตกลงมาเพิ่มเนี่ยน้ำก็ไหลเข้าท่อเบี่ยงน้ำนี้ไม่ได้
ก็ลดปริมาณน้ำที่จะเติมเข้าไปในถ้ำหลวงได้
ทำยังไงให้น้ำตรงเนี้ยสองสายเนี่ย
แทนที่จะเข้าสู่โพงถ้ำนะครับให้เบี่ยงเบนออกสู่ที่อื่น
ก็ปริมาณน้ำเดิมทีประมาณสักสองหมื่นห้าพันคิวนะครับ
เราปกติจะเข้าสู่ถ้ำ หมื่นแปด ออกข้างนอก
ทีนี้พอมาเราทำตรงนี้หมื่นแปดเนี่ยแทนที่จะเข้าถ้ำมันก็ไหลออกจากที่อื่น
แต่ณวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
เราก็มาคืนระบบนิเวศนะครับให้มันเหมือนเดิม
ชั้นของหินปูนเหมือนเดิมนะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับ เจ็ดพัน ว่าธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นแบบ ต้องการให้ปริมาณน้ำ ในถ้ำมันลดลงช่วงที่เกิดสถานการณ์นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายดีเหมือนกับคล้ายๆกับเรา เปิดคล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ เริ่ม เริ่มปรับปรุงฟื้นฟูต่างๆนะครับ มันเหมือนกับดีเดย์

ซึ่งเราเริ่มพวกจิตอาสาทั้งหลายนะครับ

ท่อเหล่านี้ก็ต้องถูกเก็บออกค่ะ
เพื่อปล่อยให้น้ำนั้นไหลไปตามระบบนิเวศเหมือนเดิม
ก็จะต้องใช้จิตอาสาเหล่านี้แหละนะคะ
แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นเด็กไม่ใช่เป็นสาวนะ

ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลย

เห็นหน่วยซิลทำงานทุกคนก็ฮึกเหิมกันไปตามกัน

แล้วก็ต้องช่วยกันก็แบบโอ้ส่งเสียงแบบ

ต้องบอกว่าการส่งเสียงบางทีมันทำให้มีแรงนะ

เวลาอย่างเวลาเราออกกำลังกายต่อยมวยแบบนี้

จากหนุ่มแล้วสาวก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าขึ้นมาช่วยกันเก็บขยะต่างนานา

โหพี่หอบเลยค่ะ คือมันเหนื่อยอะมันคือการ
ยิ่งเห็นแล้วยิ่งย้อนกลับไปนึกถึงช่วงวินาทีนั้น

มันมีความยากลำบากมาก
แล้วก็มาคิดถึงตอนที่เจ้าหน้าที่ทหารเนอะ

ใช่เหนื่อยมากเก็บแค่ทีละเส้นสองเส้น
แต่ทหารเขาเอามารวมกันไม่รู้กี่ร้อยเส้นพันเส้นอย่างนี้
ยากลำบากเราเดินเฉยยังไม่ไหวเลยอะ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเป็นจิตอาสาในวันนี้ครับ
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็โอ้โหชาติ
ทราบซึ้งในที่ทหารหรือว่าทุกคนเนี่ยที่มาช่วยครั้งนี้

มันยากจนไม่รู้จะ จะขอบคุณหรืออะไรเขายังไงเนี่ย
เราทำเราทำแค่นี้มันนิดหน่อยเองนิดหน่อยจริง
ดีใจมากเลยที่ได้มาทำตรงนี้
อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาลำบากแค่ไหน
แต่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ

ได้มีส่วนได้เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยในการที่จะช่วยฟื้นฟู
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการฟื้นฟูระยะสั้น
แต่ว่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็บอกนะคะว่ามีแผนการฟื้นฟูระยะยาวเหมือนกัน
อาจจะประมาณสามเดือนห้าเดือนหรือไม่ก็หนึ่งปี
แต่ให้คำมั่นสัญญาเลยค่ะว่าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้เนี่ย

รวมถึงตอนนี้เขาเตรียมทำประชาพิจารณ์ในพื้นที่แล้วนะ
คืออยากจะให้ตั้งวรรณอุทยานถ้ำหลวงเป็นอุทยานแห่งชาติไปเลย
จะได้เพิ่มขีดความสามารถระบบบริการนักท่องเที่ยว

เพราะว่าตอนนี้วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

จริงเชื่อว่าหลังจากนี้นะคนจะอยากมา
รวมถึงนะคะก็ทางด้านของผู้ว่านายนรงศักดิ์โอสธนากรเอง
บอกว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิต

คือให้ไปดูเลยว่าเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์ในการศึกษา
ว่าตรงนี้เคยเกิดอะไรหน้าไหนเป็นแบบไหน

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนอาจจะต้องอยากเข้ามา
เรียกว่าศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ทางด้านอธิบดีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องปรึกษากับอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์เลย
จะจัดทำอนุสรสถานจัดทำพิพิธภัณฑ์ตรงไหนยังไงกันบ้าง

สร้างรูปปั้นอะไรได้ไหมใช่ไหม

หลังแต่จากนี้ไปกรมอุทยาน

ตรงนี้ก็จากวรรณอุทยานก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ
เพื่อให้มันมีระบบระเบียบรวมทั้งหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งมีแผนระยะยาวอาจจะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับภายในถ้ำนอกถ้ำ
ทำสิ่งที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าถนนหนทางนะครับไฟฟ้าอะไรต่าง
อนาคตเนี่ยการเข้าออกภายในถ้ำมันคงไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้ว
อาจจะต้องมีการลงทะเบียนคนเข้าคนออกนะครับเพื่อความปลอดภัย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่มาแล้วจะได้รู้ว่า ประวัติความเป็นมาของตรงนี้ว่าเป็นมายังไง
เกิดจากความร่วมมือพี่น้องประชาชนร่วมมือกันยังไง
ซึ่งพรุ่งนี้ในส่วนของผมเองก็จะไปคุยกับท่านอาจารย์เฉลิมชัย
ว่าในส่วนที่อาจารย์จะวาดรูปทำพิพิธภัณฑ์ จะเอาขอบเขตตรงไหนยังไง
แล้วบริเวณตรงไหนที่เหมาะที่จะทำ
เพราะว่าเนื่องจากบริเวณตรงนี้มันค่อนข้างจะแคบ
แล้วอย่างที่ผมบอกแต่ต้นว่าเราจะทำเป็นอุทยาน
การจะทำเป็นอุทยานมันก็ไม่ใช่ว่าจู่
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นึกอยากจะประกาศเป็นอุทยานไม่ใช่
ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน
เห็นดีเห็นงามว่าที่ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะเป็นอุทยาน
เพราะฉะนั้นเราต้องทำประชาพิจารณ์

ค่ะ แล้วก็เอาไปยื่นเรื่องทำว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
ส่วนจิตอาสาอีกหลายคนนอกจากจะทำความสะอาด

ที่วัดน้ำจำที่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายค่ะ
ที่ไปตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดพักแรม

ในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงค่ะ